ในช่วงเทศกาลกินเจถือศิลป์กินผักแบบนี้
ราคาอาหารหลายร้านปรับขึ้นนะ

เขามีโปรโมชั่นแจกทอง
เฮ้ย เออตกใจอะ

ตลาดสดบางลำพูเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะคะ
ไม่ต้องไปบางลำพูที่กรุงเทพนะ อยู่ขอนแก่นนะคะ เอาให้ดีเออไป
สำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นร่วมกับตลาดบางลำพูน
จัดเทศกาลกินเจประจำปี สองพันห้า
ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กันยาจนถึง สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้

เป็นการส่งเสริมให้ผู้บริโภคได้รับประทานอาหารเจ
แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายรวมไปถึงจิตใจด้วยจ้า
ภายใต้มาตรการสะอาดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคนะคะ
แม่ค้าแม่ขายเนี่ยคนที่ขายอาหารเจเขาบอกว่า

ขายดีกว่าที่คาดไว้นะถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ค่อยดี
แต่คนก็ยังหันมากินเจกันเยอะอยู่
แม่ค้าคนหนึ่งชื่อว่าคุณนิสาชนวงมีวงภูมีอายุห้าสิบห้าปี
บอกว่าปีนี้เนี่ยถือว่าดี
ดีกว่าที่คาดคิดเอาไว้เยอะเหมือนกัน
ตอนแรกคิดว่าน่าจะเงียบ
ก็เลยไม่กล้าที่จะเตรียมของมาขายเยอะเท่าไหร่
ปกติเนี่ยตั้งร้านยาวนะปีนี้วัตถุดิบแพงทุกอย่าง
แต่เธอบอกเธอยังคงขายราคาเดิมเหมือนทุกปีที่ผ่านมา
ปีนี้ของแพงขึ้นเกือบเท่าตัวขายราคาเดิม

ลองไปฟังเสียงแม่ค้าพูดถึงการจัดโปรโมชั่นครั้งนี้กันค่ะ
กินแล้วก็มีรางวัลให้จับมีโปรโมชั่น
พี่ก็เลยคิดว่าส่วนนี้ก็มีส่วนด้วย
เพราะคนที่เขาเคยได้รางวัลเขาก็จะบอก
แต่ก่อนก็เป็นจะเป็นทองไหมสลึงนึงอะไรอย่างเงี้ย
มันมีสี่รางวัลมีของเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายอย่างใช่ไหม
คนก็ก็อยากจะเข้ามา มันเป็นการบอกต่อ
แต่พอจะเข้าใจอารมณ์คุณ แม่ค้านะที่ขายอาหารเจในช่วงเทศกาลแบบนี้ค่ะ ใช่
บางคนนะน้องใบตองเขาไม่ได้ตั้งใจขายเอากำไรจริงนะ

คืออย่างที่บอกบางร้านเคยขายอาหารปกติ

เลี่ยงจากการขายอาหารปกติที่แบบว่ามีเนื้อสัตว
ก็คือเลี่ยงจากละเว้นจากการทานเนื้อสัตว์
มาขายอาหารเจไปด้วยเลยเขาก็จะได้บุญไปด้วย
ส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้เน้นเอากำไรอะไรมากมายเนาะ

คือที่นี่ราคาอาหารที่ร้านเนี่ยเริ่มต้นที่สี่สิบบาท
ส่วนมากลูกค้าเก่าที่รู้จักกันดีอยู่แล้วแหละ

ที่ร้านเนี่ยทำอาหารเจไม่ต่ำกว่าวันละสิบแปดอย่างนะ
ส่วนการจัดโปรโมชั่นเนี่ยก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่า
เขียนชื่อตัวเองเขียนชื่อร้านที่ชอบลุ้นรับรางวัล
ลูกค้าที่ซื้อและร้านค้าเนี่ยมีคะแนนโหวตมากที่สุด
จะได้รับรางวัลไป ตามกฎของเขา อ๋อเหรอ
วันสุดท้ายของเทศกาลกินเจเขาจะจับรางวัล
ก็คือเป็นสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึง ว้าว
เป็นแรงจูงใจให้กับลูกค้าด้วยใช่ไหม
มาซื้ออาหารเจจับจ่ายใช้สอยกันที่ตลาดแห่งนี้ใช่ไหมคะ
ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจเอ่ยราคาสินค้าจะแพงขึ้นเอ่ย
แต่หลายคนก็ยัง เหมือนมีจิตใจที่ตั้งมั่นว่า
อย่างน้อยปีนึงเราละเว้นจากการทานเนื้อสัตว์บ้าง
ก็น่าจะทำให้ร่างกายมันเบาขึ้นจิตใจเราดีขึ้น
แล้วถ้ามาทานร้านนี้ก็เผื่อจะได้โชคได้ลาบ

ใช่ค่ะก็คือให้เขียนตามกฎเขียนชื่อตัวเอง
ชื่อร้านอะไรต่างแบบนี้แล้วเดี๋ยวมาลุ้นรับรางวัลกัน

ทางเชียงใหม่เขาจะเรียกอันนี้ว่าตือคาโค